คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูประเด็นหน้าหนึ่งหน่อยค่ะ
วันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งเป็นพาดหัวตัวรองนะคะ
นายแบบโดดพระรามแปดกู้ภัยยังงมไม่เจอ
ญาติโร่ให้การกลุ่มธุรกิจช็อตหุ้นส่วนถอนตัว
เรื่องนี้กลายเป็นภาพที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
แล้วก็เป็นนายแบบกระโดดลงไปที่สะพานพระรามแปดลงแม่น้ำ
เป็นภาพที่เขานั่งอยู่ขอบสะพาน
เดี๋ยวไปดูภาพที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้หน่อย
ภาพนี้เลยคุณผู้ชมขึ้นหน้าหนึ่งด้วย
มีการมอบภาพนี้ให้กับตำรวจเป็นหลักฐาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวันเมื่อวานนะคะ
ขณะที่ผู้ชายคนนี้อายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
อย่างที่เห็นคือสวมเสื้อแขนกุดสีดำ
แล้วก็นั่งห้อยขาอยู่ที่ราวสะพานพระราม๘
ลักษณะคือนั่งนิ่งแล้วก็เหม่อลอย
ทีนี้พลเมืองดีที่ถ่ายภาพพยายามตะโกนห้ามปรามแล้วนะ
แต่หลังจากถ่ายภาพนี้ได้ไม่นาน
เขาทิ้งตัวลงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
แล้วพลเมืองดีที่เห็นก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
ทีนี้ตำรวจก็มีการประสานนักประดาน้ำมูลนิธิร่วมกับตันยู
ให้ไปค้นหาผู้ชายคนนี้ที่กระโดดสะพานเพราะว่าน้ำแรงมาก
ตอนนี้ก็ยังไม่พบร่างผู้ชายคนนี้นะคะ
สิ่งที่ไปเจอด้านบนสะพานเจอทรัพย์สินที่วางอยู่
ด้านหลังเนี่ยนะคะมีรูปเด็กผู้ชายอายุสัก สองถึงสาม ขวบติดอยู่
มีรองเท้าแตะสีดำคาดครีมหนึ่งคู่
เป็นทรัพย์สินที่อยู่บนสะพานนะคะ
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้ตอนที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
กระโดดลงมาจากสะพาน
พอหันไปดูเนี่ยเห็นว่าเป็นผู้ชายสักอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยค่ะ
ไว้ผมรองทรงแล้วก็สวมเสื้อแขนกุดสีดำลอยตัวอยู่ในน้ำ

เพราะว่าพยายามจะไหว้เข้าฝั่งเกือบจะถึงตลิ่งอยู่แล้ว

หลังจากนั้นก็หมดแรงแล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ

ก็หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำก็มีการระดมกำลังไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่ท่าน้ำวัดสามพระยาฝั่งพระนคร
จะได้วางแผนร่วมมือค้นหาอย่างเร่งด่วนนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำไปปฏิบัติการสองชุดด้วยกัน
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงครึ่ง
ของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่พบศพนะครับ
ก็มีนายประชาชาพักดีอายุ ห้าสิบ ปีมาพบกับตำรวจ

นายประชาแจ้งว่าผู้ชายที่กระโดดสะพาน
คือนายธรรมสรชาพักดีหรือว่าอันอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นหลานชาย
ส่วนนายประชาที่มาพบตำรวจเป็นคุณอา
ตอนนี้ยังตกใจอยู่เลยที่หลานชายคิดสั้นแบบนี้
ที่ผ่านมาก็เลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่เด็ก

บอกว่ายังมีโอกาสได้คุยกันตามปกติ
ทีนี้หลานก็พูดบ่นให้ฟังเหมือนกัน
เรื่องธุรกิจสปาเสริมความงาม
เพราะว่าตอนนี้เขาลงทุนไปร่วมกับเพื่อน
พอดำเนินการไปแล้วยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
มีหุ้นส่วนมาถอนตัวออกไป
ทีนี้ก็เลยเกิดปัญหาเกิดภาระด้านการเงินเล็กน้อย

ไม่ได้แสดงท่าทีวิตกกังวลอะไร
ยังพาคุณอาไปดูสถานที่
ที่ใช้เป็นร้านสปาแถวรามคำแหงอยู่เลย

ก็ไปทานข้าวกันอาหลานตามปกติ
กตินะฮะแล้วก็คุณอายังเล่าให้ฟัง

ยังซื้อของเล่นมาฝากหลานอยู่เลย

รูปที่ติดอยู่ที่โทรศัพท์

อาบอกว่าผมรู้สึกตกใจกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
คิดว่าหลานชายจะมาจบชีวิตแบบนี้

เพราะพ่อแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะส่วนผู้หญิงอีกสองคน
ที่มาพร้อมกับนายประชาด้วย
ก็บอกให้ฟังเป็นเพื่อนของคนที่กระโดดสะพานนี่แหละค่ะ
บอกว่านายธรรมสรเป็นนักศึกษาที่รามคำแหง

ก็คือในประเทศแถบโซนเอเชียเนี่ยนะคะ

ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุรี
แต่ว่าเขาเป็นคนชอบเก็บความทุกข์เอาไว้ไม่บอกใคร

เคยมีพฤติกรรมคิดฆ่าตัวตายต่อหน้าเพื่อนแบบนี้หลายครั้งแล้ว
แต่เพื่อนก็ช่วยกันห้ามเอาไว้ได้ก่อน
อันนี้คือข้อมูลจากเพื่อนผู้หญิงทั้งสองคนบอกนะคะ
ทีนี้ก็ตำรวจก็สอบถามถึงเรื่องปัญหาเกี่ยวกับความรัก
เขาก็บอกว่าปัญหาเกี่ยวกับความรักไม่มีนะ
เพราะว่ามีแฟนเป็นคนสิงคโปร์ก็เห็นว่าบินไปมาหาสู่กันตลอด
ส่วนการค้นหาร่างของนายธรรมสรที่กระโดดแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยนะคะ
นักประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกระตันยูเนี่ยหยุด
ค้นหาตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยจนถึงค่ำ
แล้วก็หยุดค้นหาช่วงค่ำที่ผ่านมาเพราะว่า

แล้วอย่างหนึ่งกระแสน้ำมันแรงแล้วก็ไม่เอื้ออำนวยด้วย

เดี๋ยวไทยรัฐทีวีแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ